วิถีทางก็ยังไม่เจอก็ต้องพึ่งศัยศาสตร์บ้างล่ะ
คือหลายคดีที่เป็นคดีคนหายเนี่ย
มีการพึ่งศัยศาสตร์ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ

หมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะ

เรื่องของการเชื่อมโยงกับวิญญาณเหมือนกับเขาเห็นเขาสัมผัสได้

ใช่ทำรายการมือปราบสัมภเวษีอยู่ด้วยนะคะ
คือหมอปลาเนี่ยเคยช่วยครอบครัวของพออ้อยไปแล้วครั้งหนึ่ง

หมอปลาบอกว่าสัมผัสไม่ถึงเพราะไม่ได้เจอตัวจริง

คราวนี้เนี่ยรายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีนี่แหละ
พาครอบครัวของพออ้อยไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลาอีกครั้งนะคะ
แต่ครั้งนี้หมอปลาเขายืนยันแบบนี้เลยว่า
พออ้อยน่าจะเสียชีวิตแล้วแน่นอนค่ะ
วันนี้รายการรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีไปที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ไปกับนางแหลมอุ่นอ่อนซึ่งเป็นแม่แล้วก็ญาติญาติของผอ.อ้อยนางสาวจุฑาภรณ์อุ่นอ่อน
ผู้มนุยการกองการศึกษาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนตำบลชำ
อำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
ก็อยากจะใช้ศัยศาสตร์ละค่ะในการตามหาเพราะว่าอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปคือยังไม่เจอ ยังไม่คืบหน้าครับ
หมอปลาค่ะก็เคยช่วยเหลือครอบครัวไปแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นผ่านเป็นวีดีโอคอร์
หมอปลาบอกว่าไม่ได้เจอตัวก็ไม่สามารถรับรู้ถึงตัวตนของพออ้อยได้
วันนี้เจอตัวกันแล้วนี่หมอปลาเสื้อขาวเนี่ยนะคะเจอแม่บอกว่าเนี่ยเจอเลือดเนื้อเชื้อไขเจอแม่ของคนที่หายรับรู้ได้
สัมผัสได้แล้วสัมผัสได้ถึงผออ้อย หมอปลายืนยันเลยว่าผออ้อยเสียชีวิตแล้ว
หมอปลาบอกแบบนี้ค่ะไม่กี่วันที่ผ่านมาภรรยาของหมอปลาเจอกับวิญญาณของผออ้อย
สภาพคือตัวเปียกโชคเลยยืนกอดหมอน ขอร้องให้หมอปลาช่วยอีกครั้ง
เพราะเธอคิดถึงลูกมากเธอพูดทิ้งท้ายว่าไม่น่าจะเชื่อเพื่อนคนนี้เลย
คือพอเขามาสภาพที่ว่าเปียก
จะอยู่ในเพจจะเห็นนะคะแล้วก็จะเปียกเปียก
เห็นหมดแล้วจับเป็นนิ้วมืออย่างเงี้ยแต่ก็บอกว่าที่พี่เขาบอกเมื่อคืนนี้เขาทำพิธีเนี่ย
คือชื่อจุธาพรแต่ว่าพอเช้ามา
พี่ก็เลยนั่งแบบนั่งร้องไห้แล้วคือตกใจตัวเองเหมือนกันเอาอีกแล้วเหรอใช้ร่างอีกแล้ว
คือไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แล้วก็เคยคิดว่าเป็นบ้าด้วยซ้ำแต่ตอนนี้คือโดนตัวเอง
หลายรอบแล้วไงคะแล้วเขาบอกว่าหมอปลาช่วยอ้อยด้วย
ชื่อออยอีกครั้งหนึ่งแล้วเลยถามหมอปลาว่าคือขอโทษนะคะไม่ค่อยได้มีเวลา
ได้ศึกษาข่าวอันนี้เลยแล้วก็เขาก็เลยบอกว่า
ขอให้ช่วยอ้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าเขาคิดถึงลูก
เนี่ยค่ะ ที่ภรรยาของหมอปลาบอกว่าได้เจอกับวิญญาณของพ่ออ้อย
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะครอบครัวก็เลยบอกโล่งใจ ครับ
ครอบครัวของพออ้อยบอกว่าโล่งใจนะคะพอได้รับคำแนะนำจากหมอปลา
เพราะว่าคืออย่างน้อยก็เป็นอีกหงทางหนึ่งที่จะพยายามตามหาพออ้อยให้เจอ
ครับทางครอบครัวบอกว่ายอมทำทุกอย่างไม่ว่าจะให้ตำรวจเจ้าหน้าที่
ศัยศาสตร์เนี่ยทุกอย่างจริงอยากจะเจอลูกนะคะ
หมอปลาบอกว่าตายแล้วคุณแม่ก็จะทำใจ
ทำใจว่าก็เพิ่งจะช่วยหาศพยายก็ที่ภูมิใจ
ดีใจที่หมอปลาจะช่วยหาร่างน้องสาว ค่ะก็สบายใจขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
แต่หมอปลาพูดทิ้งท้ายสั้นเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ครอบครัวไม่ต้องไปตามหาอีกแล้วเพราะตามหายังไงก็ไม่เจอ
เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร
บอกญาติของพออ้อยว่าอยู่เฉย
ยที่บ้านเดี๋ยวเร็วนี้จะรู้ว่าศพพออ้อยอยู่ที่ไหน
เนี่ยค่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของทางครอบครัวนะคะ
หลายท่านที่ฟังเรื่องนี้อาจจะเอ๊ะทำไมถึงไปพึ่งพาทางนี้

ตามหลักวิทยาศาสตร์ตามหากันจริงไม่ดีกว่าเหรอ
แต่ว่าคนเราเนี่ยถึงเวลาที่มันคิดไม่ออก
เหมือนเป็นที่พึ่ง มันไม่มีทางออกนะคุณเขียนมาสอน

ทางไหนก็ได้ขอให้เขาเจอคนที่เขารักเถอะ
ต่อให้ไม่เจอได้รู้ข่าวก็ยังดี
ใช่ค่ะหลายเหตุการณ์หลายคดีลักษณะคนหายเนี่ย
ก็จะเห็นการพึ่งศัยศาสตร์อยู่บ่อยนะคะ